เมื่อวานนี้เพิ่งไปส่งสดร้อนที่สุวรรณภูมิเลย

อย่างที่ทราบชีพจรรองเท้าสุดค่ะ

ที่อิตาลีมาถึงเมืองไทย
มาถึงเมืองไทยประมาณหกโมงเช้าของเมื่อวานนะ
เข้าโรงพยาบาลสามชั่วโมงไปให้น้ำเกลือ
ปัสสาวะเป็นเลือดนะคะแล้วก็เป็นหลายโรคคือขึ้นเครื่องก็จะเป็นลมมาถึงเมืองไทยเสร็จ
ลูกก็แพ็คกระเป๋าค่ะ แล้วเมื่อคืนก็บินไปต่อที่ปารีส ดิฉันว่าด้วย
ความว่าพักผ่อนน้อยด้วยใหม่ดาวิกา ใช่นะคะ
ก็คือจะปิดนะคะแม่น้ำแซนค่ะกลางมหานครปารีสแล้วก็เดินค่ะ
เธอจะมั่นใจขนาดไหนตื่นเต้นหรือเปล่าไปฟังใหม่ดาวิกาซึ่งป่วยอยู่นะเนี่ย

เขาเรียกว่าปิดแม่น้ำเดินบนแม่น้ำเลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากของใหม่
กำลังใจเต็มร้อยแล้วก็สู้ค่ะเดี๋ยวจะพักผ่อนได้เพียงพอค่ะ

ส่วนความรู้สึกนะคะที่ได้ไปเดินร่วมเดินแบบในแบรนด์ดัง

ใหม่บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากเป็นเกรดสุด
แต่เพลินว่ามีดราม่าพี่เอสุภาชัย

โพสต์ไอจีไม่รู้พูดถึงใครบอกว่าจริงที่ไปมิลานไม่ใช่แบบว่า

เขาไม่พูดชื่อดาวิกาแต่บอกว่าคนอื่นปูปายาก็ไปมาก่อน
ไม่ใช่แบบดาวิกาไปคนแรกนะคะ
ซึ่งใหม่จะตอบยังไงเกี่ยวกับพี่เอโพสต์แบบนี้ไปฟังเลยค่ะ
ไม่ขอพูดถึงดีกว่าค่ะเพราะว่าหนูว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับหนูหรอก
หนูว่ามันเป็นอะไรที่คนเขาจับโยงกันได้ง่ายมากค่ะ
เพราะว่าก็ต้องคิดถึงหนูเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คิดถึงหนูนะคะ ค่ะ
แล้วก็ขอให้เธอเดินทาง
ปลอดภัยนะคะไปทั้งหมดหกวันนะคะแล้วเดินจริงวันที่สามสิบค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่สำคัญเรื่องแบบนี้ที่น้องใหม่เป็นเนี่ยง่ายเลยนะคุณผู้ชมพยายามอย่าอั้นปัสสาวะ
ปวดแล้วต้องรีบไปจัดการนะโดยเฉพาะเป็นผู้หญิงเราด้วยเนี่ย
สุขภาพต้องสำคัญมากเลยนะคะ